ไปกันเลยที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจ้า
ทางนายอนุพงศ์อนนท์นะคะ
ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ
รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
อำเภอศรีราชาเขาก็เปิดเผยบอกว่า
เป็นเรื่องน่ายินดีนะคะที่ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ซึ่งเกิดเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะตอนนี้
คือพ่อแม่เขาก็อายุเยอะแล้วเหมือนกันนะ

พ่อโทนี่อายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ

แต่ว่านี่ลูกน้อยออกมาสมบูรณแข็งแรงแบบนี้นะคะ
ทางสวนสัตว์นะคะแล้วก็สัตวแพทย์ประจำสวนสัตว์ก็ตรวจสุขภาพของแม่
แล้วก็ลูกฮิปโปโปเตมัสแคระตัวนี้ว่ามีสุขภาพแข็งแรงดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะจ๊ะ
สำหรับเจ้าลูกฮิปโปตัวนี้นะคะถือว่าตอนนี้เป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวมากเลย

น้องก็จะชอบใช่ไหมคะว่าลูกบุตรหลานเนี่ยเขาจะดูสิฮิปโปน่ารัก
แบบนั้นแบบนี้ก็จะถ่ายรูปกลับไปเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ

ข้าวหรือเปล่า ถ้าไม่รู้นี่ดูแล้วนึกถึงพะโล้
คุณหิวแล้วแหละแต่นี่เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกัน

เขาอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมให้มาร่วมสนุก
ด้วยการให้โหวตเลือกชื่อค่ะ
เป็นชื่อที่พนักงานเลี้ยงเนี่ยตั้งให้

ไม่มีพะโลก็คือหมูหวานหรือเบคอน
เพิ่มพะโล้เข้าไปอีกชื่อได้ไหม
ไม่ได้เขาตั้งมาให้เลือกให้โหวตว่า
จะชื่อหมูหวานหรือเบคอนดี
โดยถ้าเกิดคุณชนะหรือว่าพี่เชนจะร่วมโหวตใช่ไหม
เข้าไปโหวตกันได้ผ่านทางเฟซบุ๊คสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ช่องทางเดียวเลยนะคะเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ
และทางสวนสัตว์เขาจะมีการจับฉลาก
ชื่อที่ถูกโหวตมากที่สุดจำนวนหนึ่งรางวัล
แล้วคุณจะได้ลุ้นรับเงินรางวัล สามพัน บาทนะ
แล้วก็ลุ้นบัตรเข้าชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวฟรีหนึ่งปีอีกสิบรางวัลด้วยกันนะคะ
จากที่ผู้ร่วมโหวตทั้งหมดส่งกันเข้ามา
คุณผู้ชมสามารถโหวตได้ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
จนถึงวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
และเดี๋ยวจะประกาศผู้โชคดีในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้า
เข้าไปดูแล้วก็ร่วมโหวตกันได้เผื่อจะลุ้นเป็นผู้โชคดีค่ะ
จะเป็นหมูหวานหรือว่าเบคอนดีคะพี่เชน
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมชอบหมูหวานมากกว่า
เพราะว่าเบคอนนี่เป็นศัพท์ต่างประเทศนะ
เราอยู่ในประเทศไทยเราก็ต้องเลือกหมูหวานนั่นเอง
ด้วย หวานด้วยเอาเอาข้าวมาจานหนึ่ง
คุณชนะต้องเป็นบะเต็ง